กับสองนักตบสาวระดับตำนานของไทยนะครับ
อย่างปลื้มจิตถิ่นขาวแล้วก็วิลาวันอภิญญพงศ
มาเปิดแถวย่านวัชรพลถนนเทพารักษ์นะครับ
แล้วก็มีการเปิดร้านเปิดตัวอย่างเป็นทางการ

อยากจะมีร้านกาแฟแบบนี้เป็นของตัวเองบ้าง

ก็ตกแต่งร้านเตรียมพื้นที่ไว้ให้ลูกค้า

หากใครที่คิดถึงทั้งสองคน

ตามภาพนี้ก็นายสมพรใช้บางอย่าง
นายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็เดินทางไป

ก็มองว่าศึกเนชั่นลีกสนามสองนะครับ
ไทยมีโอกาสชนะได้ทั้งหมดสี่ทีมเลย

ทีมชาติไทยเคยเอาชนะทั้งสี่ทีมมาได้แล้ว
แต่การเจอกับแคนาดาหนึ่งในสี่ทีม

จริงทางกิฟต์เองก็แอบกังวลว่า
แคนาดาเนี่ยจะเหนือกว่าสามทีมด้วยซ้ำ
เพราะว่าแพ้ไทยมาปีที่แล้ว
ปีนี้ทางแคนาดาก็อาจจะโฟกัสเกม

The ball that's on the Thai side. ฟอร์มของน้องๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ

ตอนนี้มันเหมือนกับสดบวกความมั่นใจ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้เปรียบทีมอื่น

กว่าทีมที่เขาอันดับโลกดีกว่าเรา

อันนี้บอกเลยญี่ปุ่นเพราะว่า โค้ชคนนี้ค่ะ ญี่ปุ่น
โค้ชรักโค้ชแค้นค่ะโค้ชคนนี้ ก็คือต้องบอกว่าโค้ชคนนี้กลับมา
อีกครั้งหนึ่งค่ะตัวกิ๊บเองอะกิ๊บก็ชื่นชมเขานะคะทุกตลอดเวลาที่เขาทำอะ
แข็งแกร่งในเรื่องแบบระบบทีมมาก

ซึ่งปีนี้เขาเลือกผู้เล่นที่เด็กหมดเลย

น่าจะเตรียมโอลิมปิกที่ปารีสค่ะ
แล้วเขาสามารถใช้เด็กแบบ

เพราะเกมเขาเหนียวเหมือนกันเราก็จุดเด่นเราคือเหนียว
เจอเหนียวเนี่ยมันจะแบบสู้กันสนุกแล้วก็อาจจะแบบสูสี

ที่เราเรากิ๊บมองว่าเราเด็ดขาดกว่า
ส่วนความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดวันนี้ในช่วงสายนั้นก็ออกมายืดร่างกาย

ก่อนที่เย็นนี้นั้นจะมีคิวอุ่นเครื่องกับทางทีมชาติฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับ
แต่ว่าทีมฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้ลงแข่งขันในรายการนี้
ก็จะอุ่นเครื่องเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นตามเวลาประเทศไทยนะครับ
จะเริ่มแข่งขันในวันอังคารนี้นะครับ
พบกับแคนาดาเวลา สิบสี่นาฬิกาครับ